คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวสารกันนะคะ

คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ควันหลงลอยกระทงกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าช่วงลอยกระทงเราก็จะเน้นย้ำกันเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ทางน้ำที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็มีการป้องกันเฝ้าระวัง
แต่ก็ยังเกิดเหตุนะคะมีทั้งเด็กที่พลัดตกน้ำ
เจ้าหน้าที่ไปช่วยมีทั้งคนจมน้ำเสียชีวิต
มาดูเหตุแรกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมที่สมุทรสาครนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
กำลังงมค้นหาร่างของคนที่ศูนย์หายอยู่ใต้น้ำค่ะ
จุดที่เกิดเหตุนี้ก็คือคลองทหารเรือถนนเศรษฐกิจหนึ่ง
อยู่หน้าสารกลางจังหวัดสมุทรสาครเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาลงไปแบบนี้ใช้เวลาประมาณสักห้านาที
ไม่นานนะคะก็เจอร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
ใส่เสื้อยืดสีดำนุ่งกางเกงยีนขาสามส่วน
แล้วก็เสียชีวิตนะคะเขาต้องไปงมคือมาจมอยู่ที่ก้นคลองเลยนะคะ
แล้วก็จากการตรวจค้นในตัวเนี่ยก็พบถุงพลาสติกที่ใส่พวกเงินเป็นเงินเหรียญนะคะ
เจอบัตรประชาชนก็ทราบชื่อว่าผู้ตายคือนายนัทพลโยทองยศอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วจากการตรวจดูที่สภาพร่างกายเนี่ยนะคะ
ไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
นายประภาสชาวสมุทรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้นะคะ
ตอนนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวที่ว่าการอำเภอนี่แหละ ครับ
มีชาวบ้านเนี่ยมาบอกกับกับนายประภาษณ์บอกว่าเนี่ย
สลองไปถามเด็กสี่คนที่นั่งอยู่ริมคลองทีสี่เมื่อกี้
เห็นเด็กตะโกนว่ามีคนจมน้ำมีคนจมน้ำ
แต่เนี่ยพวกผู้ใหญ่ไม่มีใครเชื่อเลยไม่รู้ว่าเด็กจะหลอกหรือเปล่า
ทีนี้นายประภาษณ์ที่เป็นอศเนี่ยนะคะก็เลยเดินไปถามเด็ก
ถามหนูหนูมีคนจมน้ำจริงหรือเปล่าเด็กก็ยืนยันว่าจริง
ทีนี้ก็เลยรายงานให้กับนายอำเภอเมืองสมุทรสาครได้ทราบ
แล้วก็แจ้งตำรวจนะคะให้ช่วยประสานกับทางนักประดาน้ำ
งมค้นหาร่างผู้ที่จมลงไปในน้ำค่ะ
ทีนี้เมื่องมลงไปก็เจอจริงนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อที่จะหาสาเหตุของการเสียชีวิต
แล้วก็ตรวจหาปริมาณของแอลกอฮอลในร่างกายว่ามีด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าเบื้องต้นก็มีการคาดว่า
ตอนที่ผู้เสียชีวิตลงไปเก็บเงินเหรียญในกระทงที่มันลอยอยู่เต็มคลองเนี่ย
อาจจะเป็นตะคริวที่ขา
แล้วทีนี้ก็เลยทำให้จมน้ำเสียชีวิตนะคะ